จะพาคุณผู้ชมไปดูประเพณีดีของชาวอีสานอีกหนึ่ง
ช่วงนี้นะคะเขาทำประเพณีที่อยากจะให้ฝนเนี่ย

แล้วก็เป็นการตอบแทนบุญคุณผีบรรพบุรุษ

นั่นก็คือประเพณีผีขนน้ำ

เราไปดูกันเลยนะคะ ที่บริเวณลานกีฬาองค์การบริหารส่วนตำบลนาซ่าวอำเภอเชียงคานจังหวัดเลยนะจ๊ะ
เขาจัดงานใหญ่ขึ้นมาชื่อว่างานบุญประเพณีผีขนน้ำบุญเดือนหกประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ค่ะ
ก็สืบทอดกันมาแต่โบร่ำโบราณเนี่ยน้องหนูก็มาผู้หลักผู้ใหญ่ผู้เท่าผู้แก่ก็มากันหมดเลย
เพราะเป็นประเพณีสำคัญที่ชาวบ้านเขาเชื่อกันว่าถ้ามีการจัดการละเล่นผีขนน้ำแล้วเนี่ย
จะทำให้ฝนฟ้าตกตามฤดูกาล ใช่แล้ว
ไม่แค่นั้นนะยังเป็นการตอบแทนบุญคุณที่ผีปู่ย่าเนี่ย
รวมไปถึงผีบรรพบุรุษในหมู่บ้านด้วยนะ
ที่คอยคุ้มครองปกปักรักษาให้ชาวบ้านอยู่เย็นเป็นสุข

บางคนก็เชื่อว่าเป็นการละเล่น
เพื่อเส้นไหว้สัตว์เลี้ยงที่มีคุณประโยชน์ต่อประชาชนต่อชาวบ้าน
ก็คือวัวควายที่มันล้มหายตายจากไป
เพราะฉะนั้นคำว่าผีขนเนี่ยหมายถึงวัวควาย
ไม่ได้หมายถึงผีมาหลอกแล้วขนน้ำไม่ใช่ไม่ใช่ผีแร่
ผีคนละผีใช่เขาหมายถึงวัวถึงควายด้วยนะคะ
ก็เลยถือเอาวันแรมหนึ่งค่ำถึงวันแรมสามค่ำ
เดือนหกของทุกปีมาเป็นวันจัดงาน
ในงานนี้เขาจัดอลังการยิ่งใหญ่นะ
แล้วก็ปีนี้เรียกว่าไม่แพ้ทุกปีที่ผ่านมา
เนี่ยค่ะแต่งตัวกันมาเนี่ยเป็นผีขนเห็น
เหมือนวัวเหมือนควายแล้วก็มีตัวเป็นขนอย่างนี้
แต่งตัวด้วยเป็นชุดสีสันเป็นริ้วสวยงามแบบนี้ค่ะ
เรียกได้ว่าสร้างความตื่นตาตื่นใจให้กับผู้ที่ไม่เคยเห็นแล้วก็ได้มาร่วมงานด้วย
นอกจากนี้คุณผู้ชมยังมีการฟ้อนรำที่สวยสดงดงามเนี่ยค่ะ
นางรำสวยก็มีคนที่แต่งกายเป็นเหมือนผีขนน้ำก็มี
ล้วนแล้วแต่เป็นเอกลักษณ์ของพื้นที่นะคะ
สร้างความสุขสนุกสนานความสมัครสมานสามัคคีให้พ่อแม่พี่น้องในพื้นที่
แล้วก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งวัฒนธรรมประเพณีดีๆของชาวอีสานที่ควรจะอนุรักษ์ อนุรักษ์แล้วก็เผยแพร่ต่อไปสู่รุ่นลูกรุ่นหลานให้ได้เห็นให้ได้สืบทอดกันต่อไปด้วยนะ
แล้วเป็นประเพณีใหญ่มากเลยนะคะ
จัดกันยิ่งใหญ่อลังการมากแต่ละคนนี่โอ้โหขนเสื้อผ้ามาเต็มเลย

ตกแต่งประดับร่างกายให้มันสไตล์แบบผีขนน้ำใช่ไหม

นึกถึงอีกหนึ่งประเพณีก็คือผีตาโขนก็จะคล้ายแบบนี้